ที่ในบ้านเราเกมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ
เพราะว่าเราเพิ่งจะได้แชมป์เอเชียอินดอร์มาชื่ออาร์ตเกมมา

ยิงประตูมากสุดในรายการนี้ครับ
การแข่งขันที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ ใน
รอบแรกของกลุ่ม เอ เกมแรก ทีมฟุตซอลหญิงไทยครับเอาชนะมาเก๊าไปครับแบบเหนือชั้น สิบห้าต่อศูนย์ ขาดลอยครับได้ประตูจากศศิชาโพธิวงศ์นะครับยิงคนเดียวสี่ลูกดาริกาเพียรไพลุนครับสามลูก
เจนจิราบุภาสองลูกจิรประพาทัพสุริ
แล้วก็มีจิรปภานิ่มรัตนสิงห์นะครับพัชรพรศรีเมือง
อรพินแหวนเงินวุฒิตาเสนครามยิงอีกคนละประตู
และอีกหนึ่งลูกมีผู้เล่นมาเกานะครับ
ทำเข้าประตูตัวเองไป สามแต้มในเกมนี้ของไทยครับ
ทำลายสถิติยิงมากที่สุดในรายการนี้นะครับโดยสถิติเดิมเนี่ยเกิดขึ้น
ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปีสองพันสิบห้า
ที่ประเทศมาเลเซียเกมที่อิราณเอาชนะอูสเบกิสถานไป เก้าหนึ่ง
และมาเลเซียเอาชนะอูสเบกิสถานไปเก้าต่อสี่โอ้อันนี้ยิงขาด
กันบ้างที่หลายคนติดตามแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาของเมื่อวานนะครับ
ทีมไทยอยู่ในสายบีดีกรีแชมป์เก่าแล้วก็ดีกรีแชมป์ห้าสมัย
มากสุดในทุกชาติ อยู่สายบีร่วมกับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งทีมจะเป็นการตัดกันระหว่างบลูไนกับตีมอลเลสเต้
จะเล่นในรอบคันเลือกวันที่สามกับสิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับ
เดี๋ยวจะดูว่าจะเป็นใครซึ่งดูแล้วตีมอร์ก็ดูน่าจะเหนือกว่า
ส่วนกลุ่มเอครับเวียดนามมาเลเซียนะครับเมียนมากัมพูชาแล้วก็
ถ้าเกิดทำผลงานดีก็ทำให้อันดับโลกของไทยสูงขึ้น
หลังจากนี้จะมีการเตรียมทีมแล้วก็ศึกษาคู่แข่งวางแผนการเดินทาง
แล้วก็เลือกนักเตะนะครับแล้วก็เตรียมแท็กติกที่จะใช้ในการแข่งขัน
ส่วนทีมคู่แข่งในสายก็มองว่าไม่มีอะไรน่าหนักใจ
ถือว่าผลการแบ่งสายมีความเหมาะสมทั้งสองกลุ่ม
ใช่ครับเจอใครก็หนักทั้งนั้นนะครับเป็นตายเท่ากันถ้าฟอร์มไม่ดี
ซึ่งไทยพร้อมเล่นกับลูกทีมอย่างเต็มที่แล้วก็จะไม่ประมาท
ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในรอบแรกที่จากที่จะมีเจ้าภาพของแต่ละสาย
กลายเป็นว่าทุกทีมจะได้เล่นนะครับในบ้านสองนัด

เพื่อกระจายรายได้ด้วยแล้วก็กระจายความนิยมของการแข่งขัน

จากนั้นกลับมาเล่นในบ้านนะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเจออินโดนีเซีย
แล้วก็ออกไปเยือนทางฟิลิปปินส์นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนและ ยี่สิบห้า จะกลับมาเจอกับทางสิงคโปร์นะครับในบ้าน
แชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มครับจะผ่านเข้าสู่รอบรอง
นัดแรกก็จะแข่งขันหนึ่งกับสองธันวาคม
นัดสองนะครับแข่งขันห้ากับหกธันวาคม
แล้วก็รอบชิงครับแข่งขันสิบเอ็ดและสิบห้าธันวาคม
หลังจากนั้นนะครับวันที่ห้ามกราคมเราต่อเลยไปเอเชียนคลับ
รอบสุดท้ายที่สหรัฐอรับอิมิเรตนะครับเป็นสองรายการใหญ่ของทีมไทยนะครับ
รอบปีนี้ต่อถึงช่วงต้นปีหน้าครับ